ช่วงนี้มาดูข่าวดีนะคะสำหรับเด็กนักเรียน
เด็กนักเรียนชั้นปหนึ่งในจังหวัดตากนะ

เขาเก็บเงินได้ในกระเป๋ากางเกงที่เอาไปบริจาค

ทำยังไงเอาส่งคืนคุณครูสิคะ
นายเราเป็นเด็กดีแล้วเขาพูดกัน

เป็นคำพูดระหว่างเด็กชายคำนลแก่งวิจิต
กับเด็กชายนวพลสุขเสรีโสพลนะคะ
นักเรียนปหนึ่งของโรงเรียนขุนห้วยแม่ท้อ
ตำบลสามหมื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะ
ไปพบเงินในกระเป๋ากางเกง
จากผู้ที่บริจาคมาให้จำนวนเงินนี่หนึ่งแสนบาท
ก็เลยเอาไปส่งคืนคุณครูนะคะ
ซึ่งนายสตายุวาดพิมายนะคะ
นักประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตากเขตสอง
บอกว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เปิดกระสอบเสื้อผ้าเก่า
ที่มีผู้บริจาคให้กับนักเรียน
ก็เลยเอาไปแจกนักเรียน
แต่นักเรียนสองคนนี้ได้รับกางเกงยีนตัวหนึ่งไป
จากนั้นรีบเอาเงินมาคืนแล้วก็บอกว่า
ในขณะที่คลี่ดูกางเกงแล้วก็ล้วงกระเป๋ากางเกง
ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทปึกใหญ่เลย
เด็กเห็นเด็กบอกว่าตกใจมาก
และด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์ก็เลยรีบเอามาคืนคุณครูนะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนบอกว่าเตรียมประสานกลุ่มผู้ใจดี
เดินทางไปมอบที่เดินทางไปมอบสิ่งของ
เพื่อที่จะติดตามหาเจ้าของเงินที่หลงเหลือไว้ในกระเป๋ากางเกงที่มาบริจาค
และตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบให้รอบคอบอีกครั้งนะคะ
ใครที่สงสัยว่าจะเป็นของตัวเองหรือเปล่า
เคยบริจาคไปนะคะสำหรับโรงเรียนขุนห้วยแม่ท้อ
ติดต่อไปได้และที่สำคัญต้องมีหลักฐานเช่น ภาพถ่าย ค่ะ ใช่ครับ อ่าฮะ
นี่นายอำเภอไปมอบเกียรติบัติให้กับเด็กนักเรียนด้วย

สิ่งของให้กับครอบครัวของนักเรียนคนดีด้วยนะครับ